คุณผู้ชมหลายคนเขาบอกนะคะว่าเวลาคนเราทำอะไรซ้ำเนี่ยระวังนะ
มันจะติดเป็นนิสัยเป็นจริงจริงค่ะ
และเป็นนิสัยที่ไม่ดีด้วยผู้ชายคนนึงนะคะมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
แต่ว่าพอทำไปเรื่อยของที่ขโมยมันเริ่มไม่เล็กไม่น้อยแล้วค่ะ
ล่าสุดไปงัดตู้บริจาคในวัดไผ่ล้อมสิบกว่าตู้ ไปขโมยพวกเอออะไรนะ
เครื่องรางของขลังพระเครื่องต่างๆอะ
ไปหมดเลยแถมน่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเป็นอย่างดี
เพราะเอาไปแต่รุ่นเก่ารุ่นแพงทั้งนั้นเลยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
จับให้เห็นเลยที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้เข้ามาด่อมด่อมมองมอง
แล้วก็เนี่ยพระเครื่องหยิบของหยิบของเดินไปเดินมางัดไปสิบกว่าตู้ค่ะ
สภาพนี่นะชำนาญมากสวมเป้ด้านหลังใส่หน้ากากผ้าสวมหมวกแก๊ป
เสื้อคลุมแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบค่ะทุบกระจกหน้าต่างจนแตก
แล้วก็ขโมยของเนี่ยหันรีหันขวางอยู่เนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของวันที่เจ็ดธันวาคม
ล่าสุดตำรวจชุดจับกลุ่มพร้อมด้วยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝน
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมค่ะร่วมกันแถลงข่าวเลยจับตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะคะ
ชื่อนายสมคิดแต้มงามอายุสามสิบสามปีหรือในติ่งเขามีฉายาด้วย
คิดสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าฉายามาไงดิฉันรู้ว่าคุณสงสัย
เดี๋ยวสไปเดอร์แมนเขาเป็นคนทำดีนะ สไปเดอร์แมนเป็นซูเปอร์ฮีโร่
แต่คิดสไปเดอร์แมนเป็นโจรค่ะไปตระเวนลักพระเครื่องตามวัดต่างต่าง
คุณรู้ไหมนี่ไม่ใช่วัดแรกที่เขาทำ ไปตรวจดูเนี่ยนะคะ
ยึดของกลางมาได้มีหมายจับสารจังหวัดนครปฐมเพียบเลยค่ะ
ไปขโมยเนี่ยนะวัดหนังราชวรวิหารมาเจ็ดร้อยสามสิบห้ารายการ
พระเครื่องวัดท่าไม้อีกสิบสองรายการพระเครื่องมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โต
พรมรังศรีอำเภอศรีคิ้วที่นครราชศรีมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายการ
พระเครื่องวัดไผลล้อมอีกเจ็ดรายการ เงินทำบุญวัดไผ่ล้อมอีก สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม บาท
ชาตินี้เขาจะสะสมบาปไปถึงเมื่อไหร่กันคะ
ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาตระเวนลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยทำอันตรายสิ่งกิดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์นะคะ
ไปจับได้ทุ่มนึงเมื่อวานนี้ที่ห้องพักพระรามสองค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่า
คือคนร้ายรายนี้พฤติกรรมโชคโชนมีหมายจับก็หลายที่
อย่างแรกเลยคือวัดหนังราชวรวิหาร
ที่โดนขโมยไปตั้งเจ็ดร้อยกว่ารายการในพื้นที่สอนอบางขุนเทียนนะคะ
ตำรวจเขาเลยมีการสนที่กำลังกันในการร่วมกันสืบสวน
แล้วก็ไปจับตัวนายสมคิดได้
นายสมคิตก็ให้การสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ย้อนไปดูประวัติคิดสไปเดอร์แมนคนนี้กันหน่อย

ทำดี ทำชั่วค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกจับในข้อหารักทรัพย์
นี่คือที่มาของฉายาคิดสไปเดอร์แมน

ใช้วิธีการโรยตัวลงมาจากฝ้าเพดาน

ก็เลยได้ฉายาคิดสไปเดอร์แมนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก่อเหตุลักษัพอีกเพียบค่ะ
จนถูกจับสารลงโทษจำคุกแปดเดือน

คดีที่สองถูกอายัดตัวในข้อหารักทรัพย์เวลากลางคืนอีกค่ะ
คราวนี้พิพากษาเลยจำคุกสามปี

ในระยะเวลาสองเดือนที่ออกมาเนี่ยนะ
ตะเวนโอ้โหลักทรัพย์ในวัดอะ
ตระเวนงัดวัดเนี่ย

วัดหนังราชวรวิหารวัดท่าไม้

พรหมรังศรีแล้วก็เนี่ยที่วัดไผลล้อม

นายสมคิดคนนี้ที่ตระเวน
สำรวจตามวัดต่างถ่ายภาพเก็บไว้

เขามีผู้ร่วมขบวนการนะคะ

ไม่ได้เขียนไว้เฉยเขียนหาเพื่อน

ยังติดคุกอยู่แต่ใกล้จะออกมาแล้วเนี่ยว่า

เราไปตระเวนดูลาดเหลาสถานที่ต่างมา

ขโมยมาหลายที่แล้วรอนายออกมานะ
ถ้านายออกมาร่วมมือกันมันคงจะดีกว่านี้
ชักชวน ชักชวนเขียนงี้

ตำรวจถามเลยว่าไม่เข็ดเหรอ
ไม่เข็ดเหรอทำไมยังทำซ้ำอีก

ผมติดพนันฟุต

ได้ทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะคะก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มีจังหวะหนึ่งโดนเด็กวัดต่อยเข้าหน้า

ต้องมีคนที่รู้จักภายในวัดช่วยถึงจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไง
เด็กว่าเขาถูกกล่าวหาไงเขาทนไม่ได้เขาโกรธ